พาคุณผู้ชมกลับมาที่สี่แยกประทุมวันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในแล้วนะครับให้สื่อมวลชนทุกสำนักออกมาอยู่บริเวณหน้า ห้างมาบุญครองนะครับแล้วก็สังเกตคุณผู้ชมตอนนี้สื่อมวลชนล่นออกมาข้างนอกกันหมดแล้วก็ข้างในเริ่มจะมีการประทะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
จะต้องวนออกไปข้างนอกทั้งหมดสื่อมวลชนต้องออกไปทั้งหมด
ให้คุณผู้ชมเห็นข้างในนะครับบริเวณข้างในจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พยายามเดินกดดันจากหน้าหอศิลป์นะครับเดินตรงไปเรื่อย
บริเวณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ตอนนี้เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างมีการฉีดแก๊สน้ำตามีการอะไร
ตอนนี้เราไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นแต่เราได้ยินเสียงดังนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าคล้ายประทัดหรืออะไรยังไงเราไม่ทราบแต่มีดังอยู่ นะฮะ
แล้วก็มีรถ มีรถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรถห้องขังเนี่ยนะครับอยู่ด้วย
แล้วก็มีรถน้ำอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะว่าสื่อมวลชนทุกสำนักถูกออกมาจากพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าข้างในผู้บัญชาการตำรวจนครบานสั่งการอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพตอนนี้ จะเห็นว่าตรงนี้เรายืนอยู่บริเวณ ตรงข้ามหน้าห้างบางบุญครองนะครับ
ตอนนี้ทราบว่าได้ข่าวนะครับว่ามีสื่อมวลชนเนี่ยโดนล็อกตัวไปด้วยนะครับ
เพราะว่าขณะที่อยู่ข้างในเจ้าหน้าที่ประกาศแล้วว่าห้ามสื่อมวลชนเข้าไป
แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการล็อกตัวไปแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าเลย
ตอนนี้เราจะต้องถอยออกมานะครับเพราะว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมด แม้แต่สื่อก็โดนด้วยนะฮะ
ตอนนี้เราต้องเซฟตัวเองนะฮะเอาไว้ก่อนแล้วเราไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไง
มีการปะทะหรือเปล่าอันนี้เราไม่สามารถตอบได้ ให้ดูภาพตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่คุณผู้ชมได้เห็นช่วงสามทุ่มสิบห้านาทีฝนก็ตกลงมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ
แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่ยังคงทำอย่างต่อเนื่องมีรถน้ำเนี่ยนะครับ เข้ามาเติมน้ำในรถฉีดด้วยเป็นระยะระยะแล้วก็มีการเสริมกำลังกันอย่างต่อเนื่อง
บริเวณแยกตอนนี้นะครับมีการปิดหมดแล้วตั้งแต่แยกปทุมวันยาวไปจนถึง แยกอังดีดูนังปิดหมดนะครับ
ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปสื่อมวลชนด้วยประชาชนด้วยมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวมีการออกมาของสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ที่อยู่ข้างในตอนนี้บางส่วนที่หลงเหลืออยู่ก็ไล่ออกมานะฮะแล้วก็ตอนนี้มีรถ นะฮะรถห้องขังของทางตำรวจถอยร่นไปเรื่อยๆ
เข้าไปใกล้ให้มากที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้นะครับคุณผู้ชม

ครับ นี่เราพยายามเข้ามาบริเวณ
ห้างมาบุญคลองนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพตอนนี้

ครับผม ได้ครับ อ๋อ ตรงนี้เขาฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาเนี่ย

จุดตรงนี้นะครับเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เพราะว่า
มีการฉีดนะครับน้ำซึ่งผสมแก๊ส
สมน้ำตาซึ่งเราก็ได้กลิ่นตอนนี้รู้สึกว่า
กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะฉีดน้ำอีก
ก็ได้นะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้